เหมือนเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะเป็นประเด็นใหญ่สำหรับทาสแมว
แล้วก็คนรักสัตว์นะคะ กรณีที่ แมวเบงกอลถูกจับไปปล่อยป่า
เพราะว่าจะเข้าใจว่าเป็นเสือปลานั่นเองนะคะ ล่าสุดหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ
เรื่องนี้จะจบอย่างไรจะเป็นคดีได้หรือเปล่านะคะ
ไทยรัฐทีวีมีคำสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่มาฝากกันด้วยค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้กรณีนี้นะคะ

พันตำรวจเอกอุกฤษผู้กลั่น
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรชัยบาดานจังหวัดลบบุรีค่ะ
ก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้บอกว่าหลังเกิดเหตุ
ทางเจ้าของแมวที่ออกมาโพสต์ร้องเรียนเนี่ย
ยังไม่พร้อมให้การกับเจ้าหน้าที่
เนื่องจากมีความเครียดที่สูญเสียสัตว์เลี้ยงนะคะ

กรณีนี้จะเป็นคดีได้หรือเปล่า
ผู้กำกับเปิดเผยว่าต้องรอสอบปากคำเจ้าของแมว

ทำไมแมวถึงหลุดออกไปจนถูกเทศบาลจับ

ท่านผู้กำกับมองว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลลำนาราย
ไม่น่าจะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ค่ะ
เนื่องจากทางเทศบาลได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
พบว่ามีสัตว์คล้ายเสือปลาหลุดออกมา
ก็เลยนำกำลังแล้วก็อุปกรณ์เข้าช่วยเหลือประชาชน
โดยที่มีเจตนาที่ดีนะคะ
ซึ่งก็คาดว่ากรณีนี้น่าจะจบลงด้วยดี
จากการพูดคุยเจรจากันทั้งสองฝ่ายในเร็วนี้
เรามีเสียงของผู้กำกับมาฝากกันด้วยค่ะ
ดูแล้วนะครับเคสเนี่ย
ชาวบ้านแจ้งมาทางเทศบาลว่าพบสัตว์คล้ายเสือปลา
ทางเทศบาลซึ่งโดยทางเจ้าที่ดับเพลิง
เขาก็มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนในทุกรูปแบบอยู่แล้ว

เมื่อชาวบ้านแจ้งมาว่าพบเสือปลาหรืออะไรกระสุน
แล้วแต่เขาไปเขาไปเจอแล้วเขาก็จับเอาไป

เอาไปปล่อยไปปล่อยปลาครับ
ข้อเท็จจริงเดี๋ยวต้องสอบพยานหลักฐานอะไรต่างอีกทีหนึ่งครับ

แต่จริงแล้วผมดูจากที่เขาพูดกัน
ว่ามันไม่น่าจะทารุณสัตว์ตามพระราชบัญญัตินะครับ
คือตอนนี้กลุ่มคนรัก แมวเนี่ยใน เฟซบุ๊กเขามี การ ติดแฮชแท็กกัน ดู นะ นี่ เนี่ย
เมื่อสักครู่ตอนเช้ายังคุยกับพี่มิ้วอยู่เหมือนกัน
คือเขาลงรูปแมวเบงกอแบบหลากหลายสีเลยนะคะ
เพราะว่าเขามีประมาณสามสีมีสีเทาสีน้ำตาลแล้วก็สีออกทองเหลือง
แล้วก็บอกว่าให้ช่วยกันลงรูปแชร์ต่อกัน
แล้วติดแฮชแท็กคำว่านี่คือแมวเบงกอ

ใครจะทำผิดหรือไม่ผิดคือจริงแล้วต้องดูที่เจตนา
ว่าเจตนาจะไปทำร้ายสัตว์หรือเปล่าหรือว่าเจตนาจะไปช่วยเหลือ
แต่ในครั้งนี้เจตนาของเจ้าหน้าที่ก็คือจะไปช่วยเหลือประชาชน
เพราะประชาชนเข้าใจว่านี่คือเสือ
แล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่มาจับมาช่วยเหลือประชาชนหน่อย
นะคะ ใช่ค่ะ ติดตามกันต่อไปประเด็นนี้นะคะ